จากการแถลงผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้เนี่ย

ก็คือไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วไม่มีผู้เสียชีวิตก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่

แต่ว่าเรายังต้องตั้งกาดอย่างที่บอกไปขนาดจีนเองเนี่ย
คือตัวเลขหายไปสักพักเดี๋ยวก็มาใหม่
อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็จะมีมาเรื่อย

ก็ยังจะต้องใช้ชีวิตแบบปกติใหม่
ก็คือความคืบหน้าในการผลิตวัคซีน

ซึ่งมีการเริ่มทดลองวัคซีนในลิงไปแล้ว
ซึ่งหากผลออกมาดีเนี่ยนะคะทางทีมวิจัยคาดว่าจะสามารถทดลองฉีด
อาสาสมัครในคนได้เนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
แพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรม
รองอธิการบดีกำกับดูแลด้านการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และนายวิทูลวงหารกุลประธานกรรมการบริหารบริษัท
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตวัคซีนแห่งเดียวแบบครบวงจรนะคะ
วันนี้ร่วมแถลงข่าวยืนยันความพร้อมของประเทศไทย
ในการผลิตวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ว่า
ขณะนี้เนี่ยมีการเริ่มทดลองฉีดในลิงแล้ว
หากผลเลือดในการทดลองออกมาดี
ในเดือนพฤศจิกายนจะสามารถทดลอง
ในคนได้รอบแรกจำนวนหนึ่งร้อยคน
ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำ
โดยขณะนี้ทางทีมไทยแลนด์ได้มีการประสานกับ
โรงงานผลิตวัคซีนในต่างประเทศเอาไว้สองโรงงานแล้วนะคะ
แล้วก็ผลิตวัคซีนมา หนึ่งหมื่น โดส
มาใช้กับอาสาสมัครอีก ห้าพัน คน
แต่ละขั้นตอนประสบผลสำเร็จ
ประเทศไทยก็จะมีความพร้อมในการผลิตวัคซีนใช้ได้

แต่ว่าย้ำย้ำเลยว่าอย่าเพิ่งดีใจกันไป
เพราะว่าจะต้องใช้เวลาอีกปีครึ่งอะค่ะ
ส่วนที่ทางการจีนบอกว่าประสบความสำเร็จในการทดลองในคนนั้น
แต่กว่าจะผลิตวัคซีนได้ก็ต้องอีกหกเดือนแล้วนะคะ

ซึ่งไทยจะฝากความหวังทั้งหมดไว้เนี่ยไม่ได้
เพราะว่าประชากรในแต่ละประเทศก็ต้องการใช้วัคซีน
ก็มีความต้องการจำนวนมากเหมือนกัน
ขณะที่สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทย
วันนี้อย่างที่บอกไปตัวเลขเป็นศูนย์ค่ะ

แล้วก็ถือเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มห้า
และมีผู้หายป่วยห้ารายไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ยังเหลือผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาล หกสิบสาม ราย
อดผู้เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ห้าสิบหกศพค่ะ